คือพอดีในช่วงที่มันเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนช่วงพอเริ่มเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ย
เราก็พยายามมอนิเตอร์ ที่สำนักงานเนี่ยพยายามมอนิเตอร์เครื่องชี้รายเดือน
นะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับ
เป็นรายเดือนมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เรื่องของ
พวกดัชนีพวกอุปโภคบริโภคการลงทุนการส่งออกอะไรต่างๆนะครับ
จากเครื่องชี้ทั้งหมดเนี่ยที่ที่เราดูเนี่ยนะครับ
ก็เรียนตามตรงว่า ก็คงจะพูดได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะครับว่า
จุดต่ำสุดของเราเนี่ยอยู่ที่ คิว สอง ที่ผ่านมาลบ สิบสองจุดสอง เนี่ย
ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆคือถ้าเทียบกับตอนปี สี่สิบ เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ
ก็อยู่จุดต่ำสุดประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ที่มันต่ำไปขนาดนั้นเนี่ย ค่ะ
ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าได้บอกแล้วครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกคือ
คือมันเป็นการคือช่วงนั้นมันมาปัญหามันมาเร็วแล้วมันมาแรง
แล้วมันก็ทำให้เกิดการรัฐบาลก็ตัดสินใจที่จะล็อกดาวน์ นะครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันถูก freeze หมด พอถูก freeze หมดเนี่ย ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตหรืออะไรก็ตามมันก็จะหดตัวของมันไปนะครับ
ในขณะเดียวกันต่างประเทศก็ก็มีการล็อกดาวน์กันหลายประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ ไอ้เรื่องการส่งออกอะไรของเราเนี่ย
มันก็มันก็ตามไปด้วยนะครับ ทีนี้จากที่มานั่งไล่ดูเครื่องชี้
รายเดือนตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนากรกฎามาเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เริ่มมีการคลายขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า
ดัชนีหลาย ๆ ตัวมันเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับ เอ่อแนวโน้มมันมันมันเริ่มดีขึ้น
แต่จะถามว่าดีขึ้นสักเท่าไหร่เนี่ยผมผมก็คงยังบอกอะไรไม่ได้ตอนนี้นะค่ะ
เดี๋ยวรอวันจันทร์นะรอวันจันทร์ แต่บอกได้ลักษณะหนึ่งว่า
คือตอนนี้มัน confirm ได้ได้ระดับหนึ่งว่า
เศรษฐกิจไทยขณะนี้มันเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับ
อย่างถ้าผมจะ ยกตัวอย่างนะครับอย่าง อย่างดัชนีการลงทุนภาคเอกชนเนี่ย
เดิมเนี่ยมันในช่วงที่เราล็อกดาวน์ไปช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยพฤษภาเนี่ยติดลบสิบแปด ค่ะ
ติดลบไป สิบแปดจุดสาม นะครับ พอมาถึงเริ่มการคลายแล้วเนี่ย
มิถุนามันเหลือลบสิบ พอกรกฎาเหลือลบ เจ็ดจุดห้า
สิงหาในลบ สี่จุดหก คือทุกอย่างมันเริ่มเริ่มเริ่ม
คือมันยังคงติดลบอยู่นะครับแต่มันติดลบน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
หลายๆภาคส่วนเนี่ยเริ่มดีขึ้นกำลังการผลิตของภาคอุตสาหกรรมเนี่ย
อยู่ในระดับประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ ค่ะ
ใกล้เคียงกับกับช่วงปี หกสอง แล้วก็ก่อนที่จะเกิดการล็อกดาวน์เหมือนกันนะครับ
มันเริ่มขยับขึ้นมาแล้ว นะในเดือนในเดือนสิงหาคมนะครับ
ทีนี้เนี่ย ตัวที่มันดึงขึ้นมาดีระดับหนึ่งแล้วทำให้
ทำให้ข้างล่างเนี่ยเอ่อมีรายได้ระดับหนึ่งก็คือตัวราคาสินค้าเกษตร
เราต้องไม่ลืมว่าประเทศไทยมันก็เป็นประเทศเกษตรกรเกษตรกรรมนะครับ
พอราคาสินค้าเกษตรดีเนี่ยมันก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้
ค่ะ นี่พอมีรายได้นี่ก็ใช้จ่ายทันที ทีนี้ประกอบกับ
ช่วงที่เราเอ่อเริ่มมีวิกฤตเข้ามารัฐบาลก็ออกมาตรการหลายอย่าง
แล้วก็ พอถึง เอ่อเริ่มออกพรกเงินกู้ออกมาเราก็มาดูตัวโครงการที่จะเอ่อเข้าไปช่วยได้ก่อน
ก็คือเรื่องของการเยียวยาประชาชนพวกนี้นะครับจ่าย ห้าพัน เลย

ระยะถัดมาอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ย
เราก็เริ่มมาดูโครงการที่จะลงไปในพื้นที่
ณวันนี้โครงการต่างๆเนี่ยอนุมัติ
ไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับประมาณแสนสองหมื่นกว่าล้าน
แต่ว่าการเบิกจ่ายมันก็จะเพิ่งเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ย
เงินที่ออกไปก่อนเนี่ยก็เริ่มออกไปใกล้จะหมดแล้วนะครับ
มันก็มาเติมด้วยโครงการคนละครึ่งเติมด้วย เอ่อ
เติมเงินบัตรสวัสดิการก็ไปเพิ่มกำลังการใช้จ่ายของประชาชนคือ คืออย่างที่บอกรัฐบาลก็จะดูแลคนที่

คนที่มีความขัดสนที่สุดนะครับ
ตรงนั้นนะก็ต้องช่วยเขาให้เขาอยู่ได้นะครับ ระดับ
ตรงกลางขึ้นมาก็คือใช้คนละครึ่งเนี่ยเพื่อให้เขาลดค่าใช้จ่ายตัวเอง
ในขณะเดียวกันก็ไปสร้างรายได้ให้กับ พ่อค้าแม่ค้าที่ที่เป็นหาบเร่แผงลอย
ก็เรียนว่าตอนนี้เราเราดีขึ้นอย่างช้าๆนะครับ
แล้ว ถ้าเหตุการณ์ต่างๆยังเป็นไปในลักษณะนี้ผมคิดว่า เอ่อ
ในปีนี้เราเราก็คงจะถึงสิ้นปีถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไร
ที่มาเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับไม่มีเรื่องระบาดรอบสอง
หรือไม่มีอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็คงจะค่อย

ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือว่า
วิกฤตรอบนี้เรา เราเราเราเราดีกว่าอัน
แต่ สุดท้ายกว่าที่จะ กระจายวัคซีนได้อะไรได้มันก็ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเหมือนกัน
คือต้องไม่ลืมว่าช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็เริ่มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็น สี่สิบ ล้าน
เราเราจะทำยังไง เราก็ต้องพยายามที่จะ หาทาง
ก็ใช้เนี่ยครับคนไทยเที่ยวกันเองนี่แหละ
คือโอเคมันมันมันคงจะไปทดแทนได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันสามารถที่ทำให้โรงแรมนี่มีรายได้
รัฐบาลเองก็ออกมาตรการออกมาให้หน่วยงานราชการทั้งหลาย
หน่วยงานของรัฐเนี่ยออกไปจัดสัมมนาในจังหวัดต่าง
ให้มากขึ้นก็ใช้เงินงบประมาณที่ตัวเองมีนี่แหละไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วย ได้ระดับหนึ่งแต่
แต่มันก็ยังมีกิจการต่อเนื่องนะครับที่
ที่ผมคิดว่า เราก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกัน
อย่างพวกที่เป็นรถตู้นำเที่ยวหรืออะไรพวกนี้ซึ่งอยู่ใน sector พวกนี้

อันนี้ต้องต้องมาดูว่าจะมีมาตรการเข้าไปช่วยยังไงด้วย
ทีนี้ เรา คงจะต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า

ต้องจับตาสถานการณ์ที่มันเพิ่งเข้ามาอีกอันนึง
ก็คือเรื่องอย่างอย่างเรื่องเอ่อเรื่องของ การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในในสหรัฐอเมริกาเนี่ย

ที่อาจจะปีหน้าอาจจะส่งผลกระทบกับเราในบางเรื่องก็ได้
เพราะว่านโยบายเขาก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน

ก็เรียนว่าน่าจะดีขึ้นอย่างช้าๆนะครับ ค่ะ